ฟาลันจูเนียเกษตรพัฒนาแชมป์จูเนียร์ฟลายเวท
พร้อมด้วยคู่ชกชาวอินโดนีเซียนะครับ

พร้อมขึ้นสังเวียนฟาดปากกันในช่วงเย็นวันพรุ่งนี้
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเช่นเคยครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ค่ายเกียรติกรีรินย่านลาดกระบัง
มีการชั่งน้ำหนักก่อนขึ้นชกในศึกกำปั้นสถานโลก

ฟาลันจูเนียเกษตรพัฒนาจะป้องกันแชมป์รุ่นจูเนียร์ฟลายเวท
ของสหพันธ์มวยนานาชาติ ไอ บี เอฟ แพนแปซิฟิก
เจอกับสเตฟานัสนานาบูผู้ท้าชิงชาวอินโดนีเซีย

ปรากฏว่าฟ้าลั่นจูเนียร์ชั่งได้พอดีพิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์

โดยสเตฟานัสนานาบูบอกว่าเขาฟิตสมบูรณ์เต็มที่
และมีหมัดอัปเปอร์คัทเป็นอาวุธเด็ด
ขณะที่ฟาลันจูเนียได้แก้ไขข้อผิดพลาดจากไฟท์ที่แล้ว
ซึ่งเอาชนะเลสเตอร์อาบูตานก่อนคลองเข็มขัดเส้นนี้

เพื่อไต่บันลังจากรองแชมป์โลกอันดับห้าไปสู่การท้าชิง
เจอกับอากิระยาเกอาชิแชมป์โลกชาวญี่ปุ่นในอนาคตครับ

ฟิตซ้อมก็ค่อนข้างจะตั้งใจมากขึ้นกว่าเดิม
เพราะว่าไฟล์ที่แล้วเราโชคมาไม่ค่อยดีเลย
เขาก็เป็นมวยที่เก่งกันแล้วก็เราก็ห้ามประมาทเขาอะไรอย่างนี้ครับ
ผมมั่นใจว่าผมชนะครับแต่จะชนะแบบไหน
แล้วก็ผมก็จะไม่ประมาทครับก็จะทำหน้าที่ให้เต็มที่ครับ
ศึกกำปั้นสถานโลกรวมพลคนแม่โจ้
ไทยรัฐทีวีจะถ่ายเท่าสดจากเวทีมวยชั่วคราว
มหาวิทยาลัยแม่โจ้อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่

ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปครับ